ส่วนตอนนี้นะครับก็ต้องรอการแถลงออกมาจากเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางปัตตานีนะครับว่าจะมีข้อแถลงถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นอย่างไรรวมถึงบรรยากาศของการเข้าไปเคลียร์พื้นที่ในเรือนจำกลางปัตตานีด้วยนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ติดตามรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐที
เกิดเหตุผู้ต้องขังก่อเหตุจราจนภายในเรือนจำ
จนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต โดยหนึ่งในญาติของผู้ต้องขังเปิดเผยว่า
ทราบข่าวตั้งแต่เมื่อคืนนี้แต่ไม่สามารถเดินทางมาได้
เช้านี้จึงรีบเดินทางมารอติดตามข่าวเพราะมีญาติเป็นเจ้าหน้าที่ผู้คุมอยู่ภายในเรือนจำ
และยังมีบุตรชายที่ต้องโทษถูกคุมขังในเรือนจำแห่งนี้ด้วย
ซึ่งยังไม่ทราบชะตากรรมของทั้งคู่เนื่องจากเจ้าหน้าที่แจ้งเพียงว่า
ยังต้องเคลียร์พื้นที่ด้านในก่อนจึงจะสามารถแจ้งรายชื่อได้ว่ามีใครเป็นผู้บาดเจ็บ
หรือเสียชีวิตบ้างทำให้รู้สึกเป็นห่วงและอยากทราบว่าปลอดภัยดีหรือไม่
ขณะที่บรรยากาศที่เรือนจำกลางปัตตานีเจ้าหน้าที่นะคะยังคงมีการปิดประตู
ไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในเรือนจำซึ่งวันนี้นะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและเก็บพยา
หลักฐานต่างต่างภายในบริเวณเรือนจำซึ่งยังพบว่ายังคงมองเห็นกลุ่มควัน
มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาอยู่นอกจากนี้ก็ยังมีมองเห็นสภาพความเสียหายของอาคาร
และบริเวณจุดต่างที่ถูกเผาทำลายสิ่งของค่ะ
ขณะที่เวลาเก้านาฬิกาวันนี้นะคะจะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ที่กองบัญชาการที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีค่ะ
โดยเบื้องต้นนะคะพันตำรวจโทเรวัตศรีจันทัพ
รองผู้กำกับการปราบปรามตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเปิดเผยว่า
เบื้องต้นนะคะมีรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บทั้งหมดแปดคน

หนึ่งในนั้นคือนายเกียรติศักดิ์จันดวง
ผู้ต้องขังที่เป็นผู้ช่วยผู้คุม
ซึ่งสามารถนำศพออกมาได้แล้ว

โดยสภาพศพถูกเผาเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถนำออกมาได้ค่ะ
โดยผู้ต้องขังนะคะได้มีการนำผู้ต้องขังที่
อยู่ในเหตุการณ์จราจนเมื่อคืนนี้นะคะ
นำ ใส่รถของเจ้าหน้าที่ของเรือนจำนะคะ
ประมาณสามร้อยคนควบคุมไปที่เรือนจำสงขลา
ซึ่งยังต้องมีการคัดกรองว่ามีใครที่เกี่ยวข้องกับการก่อจราจนที่เกิดขึ้นบ้าง
โดยอยู่ระหว่างการหาพยานหลักฐานและรอการสอบปากคำ
เพื่อเตรียมดำเนินการกับเอาผิดกับผู้ก่อเหตุค่ะ
ด้านพันเอกปราโมทพรมอินโคศกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภายในภาคสี่ส่วนหน้า
ชี้แจงถึงกรณีที่นางสาวรอมือระแซยะภรรยาของนายมุธมัติอันวาฮายิเต๊ะ
นักโทษคดีความมั่นคงในเรือนจำปัตตานีที่ออกมาปฏิเสธว่า
นายอันวาไม่ได้เป็นแก่นำปลุกระดมนักโทษออกมาก่อเหตุจราจนและเผาเรือนจำ
โดยลายมือในกระดาษข้อร้องเรียนไม่ใช่ลายมือของสามีและยังเขียนชื่อนามสกุลผิด
ซึ่งทางด้านของโฆษกกอรมนนะคะก็ระบุ
ว่าการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่จะเน้นการตรวจสอบจากพฤติกรรมและหลักฐานที่มีอยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่ใช่การตรวจสอบจากลายมือในข้อเรียกร้องทุกข์ค่ะ
ซึ่งกระบวนการตรวจสอบมีการดำเนินการที่รอบครอบ
ฉะนั้นการกล่าวอ้างของภรรยาของนายมุธมัติอันวาฮยีเต๊ะ
จึงไม่สามารถนำมาเป็นข้ออ้างได้
ซึ่งวันนี้จะมีการประชุมที่กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าค่ะ
และในช่วงช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ
ทางด้านของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็จะเดินทางมาประชุมที่เรือนจำกลางปัตตานีนะคะ
เพื่อติดตามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รวมถึงหาแนวทางในการป้องกันเหตุจราจนภายในเรือนจำกลางปัตตานีด้วยค่ะ

ทางด้านของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะคะ
ก็จะเดินทางมาติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เรือนจำกลางปัตตานีด้วยค่ะ
ดารินหอวัฒนกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเรือนจำกลางปัตตานีจังหวัดปัตตานีค่ะ